พาไปดูที่จังหวัดระยองนะคะ

ลอยเกยบริเวณชายหาดสวนสนนะคะ
เบื้องต้นก็ตรวจสอบดูไม่พบว่ามีเอกสารประจำตัวนะคะ
แต่ว่ามีตำหนิแล้วก็จุดสังเกต
คือศพของผู้หญิงคนนี้ที่เล็บมือของเขา
มีการทาสีเจลเป็นสีชมพู

แล้วก็มีการใช่แล้วก็เพ้นลายเป็นรูปดอกไม้ อันนี้คือใครที่คุ้นนะคะ ลายดอกไม้นะฮะ
ในเรื่องของรูปภัณฑ์ตนีสันธารแบบนี้ก็ลองตรวจสอบดูหน่อยแล้วกัน
หรือว่าใครที่มีญาติหายไปลักษณะเป็นแบบนี้เป็นผู้หญิงนะคะ

ตำรวจในพื้นที่สพเพจังหวัดระยอง
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบศพหญิงปริศนา
ลอยอยู่บริเวณชายหาดสวนสนนี่แหละค่ะก็เลยเข้าไปตรวจสอบนะคะ
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ศพคนนี้เขามีการสวมแขนยาวสีดำ
กางเกงสีดำกระเป๋าสะพายสีดำหนึ่งใบ
ภายในกระเป๋าก็ไม่มีเอกสารหรือว่าของมีค่าเลยนะคะ
แต่จุดสังเกตอย่างที่บอกกันไปคือเล็บเนี่ยมีสีชมพูลายดอกไม้
รูปร่างประพันธ์สันธารก็สมส่วนหน่อย
อายุน่าจะสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีเสียชีวิตมาแล้วหลายชั่วโมงนะคะ
ซึ่งเจ้าที่ก็จะมีการชนสูตรต่อไปแล้วก็หาอัตลักษณ์
เพื่อที่จะพิสูจน์ตัวบุคคลว่าศพนี้เป็นของใครหรือว่าเป็นใคร
เบื้องต้นก็มีการส่งร่างไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลจังหวัดระยองค่ะ
ส่วนชาวบ้านที่พบศพนะคะเขาบอกว่าเมื่อเช้าตอนสักหกโมงครึ่ง
เหมือนมีอะไรบางอย่างลอยเข้าฝั่งไง
เขาก็เลยไปดูเพราะว่ามีนักท่องเที่ยววิ่งออกกำลังกายแล้วก็เห็น
พอเห็นก็มาแจ้งมาบอกพอไปดูปุ๊บปรากฏว่าเป็นศพ
ตอนแรกเขาไม่คิดว่าเป็นศพคิดว่าเป็นหุ่นหรืออะไรลอยเข้าฝั่ง
ลองฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
หลังจากนี้ตำรวจก็ต้องมีการดำเนินการทั้งสอบสวนหาสาเหตุการตายนะคะ
แล้วก็มีการพิสูจน์ตัวบุคคลเพื่อที่จะดูว่าศพผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
ส่วนใครมีญาติหายมีการแจ้งความคนหายในพื้นที่เพหรือว่าจังหวัดระยอง